ชนครับ พร้อมหรือยังพร้อมนะครับ ไม่ใช่
คุณคุณถ่ายคุณเป็นนักข่าวที่ไหนคะเนี่ย

ทำไมคุณต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอคะ อ๋อไม่ผมทำตามหน้าที่ฮะ
มีหน้าที่หมดครับพี่ ไม่แต่ตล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

ม
ขอร้องขอบคุณที่ทำดีดีกับแม่ของฉันหน่อยครับ

ได้ค่ะ
รับไปอยู่แล้วนะ
ดู ได้ดูเอกสารอะไรยังฮะเอกสารอะไรได้ดูยังได้ดูเอกสารอะไร
ไม่ไม่ไม่คุณแม่ถ้าคุณแม่ขับรถหนีเนี่ยจะแจ้งข้อหาขับรถ หนีค่ะ
นะนะ อย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้น ไม่ต้องไม่ต้องคุณ คุณถ่าย ไว้หมด แล้ว เข้าไปนั่ง

ครับคุณแม่ไหมใส่กุญแจมือเลย
ไม่ได้คุณ ไม่มี สิทธิ์นะ คุณไม่มีสิทธิ์นะ คุณไม่มี สิทธิ์นะ คุณไม่มีสิทธิ์นะ คุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์พี่อย่ามาทำอย่างนี้ผม ก็แจ้ง ใส่ใส่ ทำดีกับแม่ทำดีกับแม่ผมทำดีๆกับแม่ผม พี่
คุณ ไม่มีสิทธิ์นี่ ใส่เลยพี่ผมพูดดีๆทำดีๆกับแม่ผมหน่อย ขอร้อง ขอร้อง ไม่ ไม่
คุณไม่มีสิทธิ์ พี่ทำดีๆกับแม่ผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยว

ง ขอร้องคุณตั้งใจ
ใส่ใส่กุญแจมือ คนเจ็บนะ
ก็เจ็บไง ก็ถึงบอกทำดีๆแม่
ผมหน่อยเถอะ ขอร้องเถอะ
จะเป่าก็เป่าป่ะ
จบจบจบไปจะเป่าก็เป่า
ไปไม่เป่าแล้วเป่าแล้วเจ็บ
ก็เปล่า อย่าทำหยิบโทรศัพท์
นะ ที่โทรศัพท์ปัก

คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ขอบคุณที่ทำดีดีกับแม่ของฉันหน่อยครับ

ไอ้ไอ้นี่
ใส่ดีๆใส่ดีๆมัน เอาถอดเลยเดี๋ยว ถ้ารอทำตาม ถอดเลยเดี๋ยวยึดไปให้ เอาถอดเลยถอดเลยถอดเลยมัน
มันขาดแล้ว มันไม่ขาดเจ็บเลย
อะไร ขอโทษนะ
ที่มันไม่ขาด
Get get to the คุณไม่น่าถ่ายเลยนะ